ตามให้ต่อเหตุการณ์ที่อำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง
ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ
คือเด็กคนนึงเป็นเด็กนักเรียนชั้นปหกอายุ๑๓
เตะก้านคอเด็กนักเรียนชั้นปห้าอายุสิบเอ็ดซึ่งเป็นรุ่นน้อง
แล้วน้องคือตายเลยนะคะคือเสียชีวิตเลย
คือวันนี้เราส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้า

เขายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วก็จะไม่ให้ทางฝั่งเด็กที่ก่อเหตุมากราบขอขมาศพด้วยซ้ำ
เล่าย้อนเรื่องนิดเดียวใช้เป็นนามสมมุติหมดเลยนะคะ
ในส่วนของเด็กนะคะเด็กชายเจมส์อายุสิบเอ็ดเรียนอยู่ป๕
ถูกเด็กชายเบิ้มอายุสิบสามเรียนอยู่ปหกซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่
เตะก้านคอจนเสียชีวิตที่หาดสำราญจังหวัดตรังนะคะ
สภาพศพก็คือมีร่องรอยฟกช้ำหน้าผากคือบวมเลยค่ะ
ด้านซ้ายก็มีแผลที่จมูกมีเลือดไหล
จากการสอบสวนเบื้องต้นคือเด็กชายเจมส์เนี่ย
เอามีดของเด็กชายเบิ้มไป มีการทวงถามกันเกิดขึ้น
เด็กชายเบิ้มที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็อ้างว่า
เขาตั้งใจที่แค่จะสั่งสอนรุ่นน้องที่มาหยิบมีดของเขา
เล่มนี้เขารักมากคือพ่อเขาให้มา
ศพของน้องที่เสียชีวิตครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ก็ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวค่ะ
ไปคุยกับคุณแม่ของน้องนะคะนางสาวพกามาศ

ศพลูกชายและยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
จะให้ลูกชายได้รับความเป็นธรรม
ตอนสิบเอ็ดโมงก่อนที่เธอจะมาที่สาระอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน

บอกว่าได้ยินเสียงลูกชายเรียกแม่
ได้ยินเสียงเรียกแม่แม่
แต่ไม่เห็นนะคะ ก็เลยคิดว่าสงสัยลูกชายอยากจะมาสื่อ ครับ
อยากจะมาเรียกแม่อยากจะมาสื่อว่าให้คู่กรณีได้รับโทษ

ก็บอกว่าได้ยินเสียงน้องเจมส์เหมือนกันนะคะ
บอกว่าจุดทูปบอกกล่าวผีบ้านผีเรือน

ตอนที่จุดทูปบอกผีบ้านผีเรือนเนี่ยนะ
ก็พูดว่าหลานกลับเข้ามาบ้านได้นะ

ถ้าหากคู่กรณีจะมากราบศพ
คุณตาบอกว่าก็ยังทำใจไม่ได้อะ
เมื่อวานนี้มีคนมารอรับศพน้องเจมส์กันเต็มสาราเลย
เนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนรักและเอ็นดูน้องมาก
จนไม่สามารถที่จะให้อภัยได้
ในส่วนของคนที่มาก่อเหตุกับหลานแบบนี้ ไม่ได้พามา ถ้าเป็นไม่ได้อย่ามาดีกว่านะเพราะผม ผมห้ามตัวเองได้แต่คนอื่นนะ ผมห้ามผมไม่ได้หรอก ความปลอดภัยของ ความปลอดภัยของเขาผมรับประกันไม่ได้ตรงนี้

มาเฉยคุณยายเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ว่าคุณยายมีหลานของคุณยายสูญเสียมากที่สุดไม่ให้ขวัญคุณยายเลย
ไปข้างคุณแม่มากกว่า นี่คือทางฝากฝั่งของผู้ที่สูญเสียนะคะ
ก็คือคนในครอบครัวของน้องเจมส์คือประเด็นเนี่ย
เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปเด็กชายเบิ้มที่ก่อเหตุ
อ้างว่าน้องเจมส์ไปขโมยมีดที่ซ่อนเอาไว้ใต้หมอน
แล้วมีดนี้เป็นมีดที่เขารักมากเป็นมีดที่พ่อเขาให้ไว้
เขาก็เลยสั่งสอนเพราะไม่ชอบคนขโมยของเขาอ้างแบบนี้
แต่คนในครอบครัวของน้องเจมส์ไม่เชื่อว่าน้องเจมส์จะไปขโมยมีดนะคะ

ทีนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับทางฝากฝั่งของเด็กที่ก่อเหตุบ้าง
ไปคุยกับแม่เลยแม่ของเด็กชายเบิ้ม
แม่บอกว่าตอนนี้ลูกชายคือซึมเศร้าไปเลย
ลูกชายถึงขั้นกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะว่ายังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าลูกเธอไม่ได้ตั้งใจ แค่จะสั่งสอนเท่านั้น
ไม่ได้คิดถึงขั้นที่จะไปฆ่าเขาให้ตายก็ไม่รู้ว่าเขาจะถึงขั้นเสียชีวิต
แม่ก็ปลอบใจลูกก็บอกว่าทุกอย่างก็เป็นเรื่องของกฎหมาย
แม่ก็บอกแบบนี้นะคะถ้าลูกต้องเข้าไปอยู่สถานพินิจก็ทำใจ
ก็อยากจะไปแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องเจมส์
ส่วนเรื่องมีดที่พ่อแท้ของเด็กชายเบิ้มทำให้เป็นของขวัญและเก็บไว้ใต้หมอนเนี่ย
แม่บอกว่าคือเด็กชายเบิ้มลูกแม่คนนี้เขาเคยถูกผีอำ
ก็เลยเอามีดที่พ่อให้ไว้เก็บไว้ใต้หมอนเชื่อว่าเป็นการป้องกันสิ่งที่ไม่ดี
ก็เลยต้องเก็บมีดไว้ใต้หมอนนั่นแหละฮะ
หนูไม่ให้พกออกไปค่ะแค่แค่น้องเขาตั้งไว้ใต้หมอนเฉยค่ะ
รับแล้วก็เขาโกรธมาก แล้วก็เขาทำแบบไม่ได้ตั้งใจให้น้องเขาเสียชีวิต

ทีมข่าวของเราก็ไป คุยกับ ชาวบ้าน ที่เมื่อวาน นี้อยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์ช่วงที่ศพของน้องเจมไปถึงนะคะนกเหมือนโดน สีเอานะครับ
ก็บอกว่าน้องเจมส์เป็นเด็กน่ารักนิสัยดีชอบช่วยเหลือคน
ไม่มีนิสัยเป็นเด็กขี้ขโมยจริงนะ
ไม่เชื่อว่าน้องเจมส์จะทำแบบนั้น
ทุกครั้งที่มาส่งของที่ร้านน้องเจมส์ก็จะมาช่วยตลอดเลย
ก็ดูตอนแต่เมื่อวานคนรักมากคนมากตอนตีซาลานะ เพราะว่าเด็กเป็นเด็กดีนี่ก็เพิ่งก็เพิ่งรู้นะว่าไปขโมยมีดมาจริงๆแล้วแกไม่ได้เป็นเด็กจากนั้นค่ะ ก็ไม่ได้คือไม่มีนิสัยแบบนั้นนะคะ ค่ะ
คือนี่ก็แรงตามความจริงคือเป็นเด็กดีค่ะ
ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดี
ผู้กำกับสภ.หาดสำราญบอกว่าถึงแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะอายุเพิ่งสิบสามนะคะ
แต่ก็ต้องเรียกเด็กที่ก่อเหตุและคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์มาคุย
ก็จะเป็นการสอบปากคำโดยมีสหวิชาชีพมาเข้าร่วมด้วยนะคะตามขั้นตอนของกฎหมาย
เดี๋ยววันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้จะเรียกมาคุย
แล้วก็จะทำสำนวนส่งสารเยาวชนและครอบครัว
จะได้รับการประกันตัวหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล
คือเขาก็จะมีกระบวนการขั้นตอนในการดำเนินคดีกับผู้ที่เป็นเด็กและเยาวชนในอีกลักษณะหนึ่ง
ก็ตำรวจบอกว่าก็เตรียมจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แต่ด้วยความที่ผู้ก่อเหตุอายุน้อยอายุเพิ่งสิบสามเนี่ยโทษมันก็จะไม่ได้มีลักษณะเป็นการจำคุก
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเสียชีวิตนั่นแหละ เขาเสียชีวิตค่ะ